เสาไฟสายไฟกับสะพานลอยอะไรมาก่อนกันครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับเดินขึ้นไปเดินขึ้นบันไดไปหน่อย

คุณวรพรครับคุณวรพรว่า เสาไฟกับสายไฟ นะฮะ กับสะพานลอยอะไรมาก่อนกัน
นี่มันเป็นสุดยอดการออกแบบเลยนะ มันเป็นการเป็นศิลปะของการผสมผสานในยุค สองพันสิบ สองพันยี่สิบเอ็ด

ไม่ประชดพูดจริงๆ มันทำยากนะอย่างเงี้ย ผู้สื่อข่าวอ่า
ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบสิ่งก่อสร้างแบบผสมผสานนี้แล้วกันถ้าอย่างนั้น
มันคือสะพานลอยคนข้ามครับอยู่ที่หน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
บริเวณตลาดเจ็ดร้อยไร่ริมถนนสุขุมวิทตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบชลบุรีกำลังก่อสร้างนะฮะ
ชาวบ้านสังเกตเห็นนะครับไม่สังเกตก็เห็นเขาบอกเสาไฟมันทะลุโผล่ขึ้นมา
บันไดของสะพานลอยแล้วมีสายนู่นสายนี่เกะกะลุงลังไปหมดเลยนะ
ที่สำคัญคือทุกคนคิดว่าถ้าสร้างเสร็จ แล้วใช้สะพานลอย อืม
มันจะใช้ยังไงไฟจะช็อตไหมอะนะฮะ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าถ้าสร้างสะพานลอยเสร็จนะเสาไฟฟ้ายังไม่ย้ายออกไป
ช่วงที่มีคนมาขึ้นสะพานลอยก็อาจจะถูกไฟช็อตได้
ล่าสุดนายกิติพงศ์กิติคุณนายอำเภอสัตหีบและนายณรงค์บุญบรรเจิดศรี
ท่านนายกเทศมนตรีเมืองสัตหีบรวมถึงผู้รับเหมาลงพื้นที่มาชี้แจงแล้วครับ
ท่านนายกเทศมนตรีบอกว่าขอให้พี่น้องประชาชนอย่าได้ตื่นตระหนกนะคุณวราพร
อย่าได้ตื่นตนกนะ ไม่ต้องตกใจกับการสร้างสะพานลอยที่เห็นอยู่นี้ ยังไง
ยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างของผู้รับเหมาและยังไม่ได้มีการส่งมอบงาน
ซึ่งสิทธิของผู้รับเหมาจะก่อสร้างอย่างไรก็ได้
ส่วนเสาไฟฟ้ามีแผนจะย้ายจะย้ายเสาไฟฟ้าอยู่แล้ว
เนื่องจากอยู่ในความควบคุมของสวัสดิการไฟฟ้ากองทัพเรือ
ซึ่งแผนการโยกย้ายอยู่ในขั้นตอนงบประมาณปี สองพันห้าร้อย
คาดว่าต้นปีจะเบิกจ่ายและดำเนินการได้ครับเอาลอง
ลองฟังเขาดูฮะ
ช่วงขั้นตอนระหว่างที่ทางผู้รับเหมา ประสานกับ

รอดำเนินการเนี่ยผู้รับเหมาเนี่ยก็ดำเนินการก่อสร้างไปเรื่อยๆนะได้มีการเว้นอะไรพวกนี้ไว้นะเพื่อวันหนึ่งที่ทางกองทัพเรือ หรือทางสวัสดิการไฟฟ้าเนี่ยมาย้ายเสาไฟแล้วก็จะไม่กระทบกับโครงสร้างของบันได นะ อ่า ก็เดี๋ยว วันที่เดี๋ยวปีหน้าใช่ไหมคะ ปีหน้าเขาก็จะมาย้ายเสา อ่า สบายใจยังฮะอ่าปี หน้าแบบ
ไฟไป รัสเซลโคอยู่ไหนรัสเซลโค รัสเซลโคเห็นนะ ครับ อะไรนะฮะ โอ้อันนี้เด็ดกว่าสายไฟลุงลังเยอะ
ใช้งานได้ปกตินะทั้งเสาไฟสายไฟแล้วก็สะพานลอย
ไม่เกิดอันตรายกับประชาชนแน่นอนท่านว่า
ย้ายเสาไฟไปนะคะแต่รองบประมาณปีหน้านะคะอ่า